เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในร้านอาหารแห่งหนึ่งที่อำเภอนางรอง
จังหวัดบุรีรำนะฮะค่ะร้านนี้ร้านใหญ่ครับปรากฏว่า
วัยรุ่นซัดกันเละเลยฮะเจ้าของร้านตามตัวอยู่เนี่ยครับผู้ชายคนนี้ครับ
ไปกระโดดถีบคู่อรินะครับลุกจากโต๊ะเดินไปที่เวทีนะครับ
ไปกระโดดถีบเขา คือวินาทีตอนกระโดดถีบจะไม่ค่อยชัดนะฮะภาพ
ในร้านเนี่ยแต่จะเห็นช่วงที่ชกต่อยกันชุลมุน คว่างขวด
คว่างแก้วใส่กันนะฮะนี่เป็นภาพในร้านนะครับ หลังจากนั้นผู้
แจ็คเก็ตเขียวออกไปหน้าร้านมุมนี้จะชัดนะครับนี่ฮะใน
ร้านพอออกไปนอกร้านเนี่ยก่อเรื่องเสร็จแล้วเดินออกไปเนี่ย
นะครับทุกผู้ชมครับจะเห็นหน้าชัดเลยถือหมวกสีขาวมีหนวด
นี่คนนี้ข้างในเป็นเสื้อยืดสีดำเดินไปลานจอดรถนะไป
ถึงแล้วไม่รู้โมโหหงุดหงิดอะไรเครื่องหมวกทิ้งอีกนะ
แล้วก็ไปซ้อนรถจักรยานยนต์ นี่ฮะ มีตอนเคลี้ยงหมวกทิ้งอะนะ
แล้วถึงไปซ้อนรถจักรยานยนต์แล้วก็ ไปเลยเนี่ยฮะซ้อนสามไปเลย
จับได้หลายมุมครับข้างนอกเนี่ยค่ะผู้ชายคนนี้ตำรวจบอกว่ารู้ชื่อแล้วนะครับ
ชื่อว่าในเต้ส่วนกลุ่มที่ก่อเหตุเนี่ยทั้งพวกของในเต้
กับกลุ่มที่มีปัญหากันเนี่ยคาดว่าสักประมาณสิบกว่าคน
กำลังไล่ติดตามตัวอยู่นะครับขี่จักรยานยนต์ฮอนนาเวฟ
สีน้ำเงินไม่ทราบหมายเลขทะเบียนหลบหนีไปนะครับ นี่ฮะ
ร้านอาหารร้านนี้อยู่ที่อำเภอนางรองบุรีรำนะครับ มีผู้บาดเจ็บสามคนนะครับ
เป็นผู้หญิงทั้งหมดนะถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลแล้ว
สพนางรองตอนนี้ก็กำลังไล่ติดตามตัวอยู่
ตอนที่คนเจ็บเขาถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลเนี่ยตำรวจต้องไปเฝ้าที่โรงพยาบาลเลยนะครับ
กลัวว่าเดี๋ยวจะมีเหตุเหมือนกับหลายเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่อื่น
เดี๋ยวจะตามมาเอาคืนกันอะไรพวกนี้นะครับ
ตำรวจก็ต้องมาเฝ้าระวังกันเลย แต่ก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับ
เพื่อนคนเจ็บบอกว่าเพื่อนของเธอเนี่ย
ไม่เกี่ยวข้องกับกลุ่มที่เขาก่อเรื่องกันเลยนะ

เป็นกลุ่ม ที่กินเหล้าด้วยกันประมาณแปดเก้าคน
แปดเก้าคนแล้วก่อนที่เกิดเหตุมันเกิดอะไรขึ้นอะ

ขวดโซดาอะไรเนี่ยตรงนั้นเออแล้วพวก
เองไม่รู้เองนั่งเฉยๆค่ะพี่ แล้วมีกระเทยเออแต่แรกมันอยู่แล้วมีกระเทยโยนขวดใส่ปุ๊บแล้วฝั่งสมมติอะก็
เลิกหรอกค่ะเขาแบบ นั่งเชียร์แบบขวดมันลอยอะ ไม่เลิก

โดนค่ะแบบผู้ชายแบบเลือดไหลไม่หยุดเลยอะ
เมื่อวานเจ็บสามนะครับแต่ว่าวันนี้มีผู้หญิงคนหนึ่งไปแจ้งความที่สพนางรองนะครับ
บอกว่าเธอก็โดนเหมือนกัน อืม ถูกลูกหลงแบบว่าถูกถีบตกจากเวทีอะ
ค่ะไม่รู้ว่าใครทำด้วยนะฮะเป็นบาดแผลถลอกเล็กน้อยนะครับ
เจ้าของร้านบอกว่าเหตุเกิดประมาณเที่ยงคืนนะครับ
ตอนนั้นร้านเริ่มเช็คบินแล้วเพราะว่าใกล้ปิดร้าน
มีลูกค้าเมาเดินชนกันกาดของร้านก็ไปพาให้ไปคุยกันนอกร้าน
เคลียร์ข้างนอกไม่อยากให้มีเรื่อง สุดท้ายก็มีเรื่องจนได้ครับ
ไม่มีอาวุธที่จะก่อเหตุแต่ว่าเป็นการปาขวดแก้วกันใส่กัน มีการกระโทษท่าน ก็ ตีกันมีบาดเจ็บเล็กน้อยโดนเศษเศษแก้วเศษอะไร มี ลูกค้า ครับลูกค้ากับทีมงานกาดผมเนี่ยแหละโดนคนที่โดนก็คือลูกค้า ลูกหลง
เจ้าของร้านแจ้งความไว้แล้วนะครับแล้วก็กำลังไล่ตามตัวอยู่ในเต้กับพวกที่ก่อเรื่องนะ
เจ้าของร้านฝากบอกเลยว่าตรวจสอบแล้วค่าเสียหายทั้งหมดประมาณสามหมื่น
ไม่รวมกับคนเจ็บคนอื่นที่เขาโดนลูกหลงไปเขามานั่งกินกันนะ
ไม่ได้รู้เรื่องอะไรด้วยเลยนะครับ โดนไปนี่นะครับ ค่ะ